คะต่อเนื่องกันที่เรื่องเกี่ยวกับตำรวจนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลยโอ้หลายข่าวจังเลยนะที่เกี่ยวกับตำรวจแต่ภาพนี้เห็นแล้วหวาดเสียวคือเป็นนักเรียนในสิบตำรวจพลร่มฝึกหัดโดดร่มนะคะในภาพจะเห็นว่ากำลังโดดลง
แล้วมีร่มอยู่สองคันมันไปพันกัน กลางอากาศแต่ว่า โอ้โหหัวหน้าที่ฝึกเนี่ยค่ะก็พยายามตะโกนบอกวิธีการปฏิบัติตัวแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะไปลุ้นกันค่ะว่าลงมาอย่างปลอดภัยหรือเปล่า เหรอฮะ อ่า

ทั้งครูฝึกทั้งนักเรียนพลร่มตำรวจ
เขาสติดี ควบคุมสถานการณ์ได้แบบกลางอากาศกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นการฝึกกระโดดร่มจริงๆของนักเรียนในสิบ ครับ
ตำรวจพลร่มใหม่ที่สนามฝึกค่ายมฤคทายวันที่ชะอำเพชรบุรี
กระโดดลงไปทีละคนทีละคนทีละคนเป็นการฝึกกระโดดร่มแบบน็อกดาวน์นะคะ
หมายความว่าพอกระโดดลงมาจากเครื่องแบบที่เห็นนะคะร่มจะกางเองอ่า
ภายในสี่วินาทีแล้วหลังจากนั้นก็ต้องควบคุมร่มให้ร่อนลงในจุดเป้าหมาย
แต่ปัญหาคือตามคลิปภาพนี้มีร่มสองคันเกิดปัญหาคือร่มขาด ครับ
แล้วร่มเกิดหมุนมาเกี่ยวกันชนกันกลางอากาศอ่า
ทำยังไงล่ะทีนี้ครูฝึกภาคพื้นดินรีบตะโกนใส่เครื่องขยายเสียง
ตามที่เราได้ยินแนะนำให้แก้ไขสถานการณ์ตามหลักการ
จนสุดท้ายนักเรียนพลร่มตำรวจทั้งสองคนร่อนลงมาในสนามฝึกได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เห็นไหมคะเหมือนร่มมันมีแบบความขาดอยู่ด้วยแล้วมันพันกันนี่คือสติสำคัญนะคะครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกลางอากาศแบบนี้ครูฝึกบอกว่าต้องรีบตั้งสติ
แก้ไขสถานการณ์ให้เร็วและรอบครอบค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลาทุกวินาทีมันคือความเป็นความตายอืม
แต่คลิปนี้คือต้องบอกว่าปลอดภัยนะคะก็ครูฝึกก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดี
นักเรียนก็ควบคุมสติได้ดีมาก เพราะครูบอกให้ให้ไปอ่างั้นก็ไปอยู่ด้วยกันเลย
ใช่เกาะกันไว้เกาะกันไว้อย่างนี้ค่ะค่อยร่อนลงมาด้วยกัน
แต่ข่าวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวดีที่ปลอดภัยแต่มันก็มีคำถามเหมือนกันนะคะว่า
ก่อนที่จะกระโดดลงมาค่ะก่อนที่จะฝึกอะค่ะการตรวจสอบอุปกรณ์อะ
ไม่ให้มันเกิดปัญหาอันนี้คือเรื่องสำคัญตั้งแต่ต้นต่อต้นเรื่องเลยนะคะไม่ได้
ไม่จำเป็นจะมาต้องแก้สถานการณ์กลางอากาศไง
ควรจะแบบตรวจสอบให้มันดีตั้งแต่ต้นหรือเปล่าเป็นห่วงค่ะ
นี่โชคดีมากนะฮะตอนลงนี่ก็น่ากลัวนะ